เราพูดถึงความเคลื่อนไหวในการเตรียมทีมชาติไทย
ห้า กันยายนนี้เราเล่นในบ้านก่อน

ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการประกาศทีมงานเบื้องต้นออกมาผู้ช่วยสองคนของอากิระนิชิโนะนั้นได้คนแล้วนะครับ
สำหรับการประชุมนะครับก็มีพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

รวมถึงอากิระนิชิโนนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
แล้วก็หลายฝ่ายครับเข้าร่วมประชุมหารือกัน
ที่เห็นข้างในหลายคนก็เป็นทีมงานที่มีการทำความรู้จักกัน เป็นครั้งแรก
ให้นิชิโนนั้นได้นำตัวด้วยนะครับ
เป็นการทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกัน
โดยนิชโนนะครับก็เลือกทางโค้ชโตยศิริษักยอดญาติไทยกับทางโค้ชจุน อนุรักษ์ศรีเกิดเข้ามาก่อนสองคนครับ
แต่ยังพิจารณาเพิ่มอีกสองคนเนื่องจากว่าต้องทำหน้าที่ในชุดใหญ่กับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีดังนั้น
แต่ที่แน่ตอนนี้ก็คงช่วยชุดใหญ่ไปก่อน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกุญสือชาวญี่ปุ่นด้วยครับ
แต่เขาเหล่านั้นติดภารกิจ
ยังมีพันธกิจกับสโมสร
พันธกิจหรือภารกิจที่มีความผูกพันกับสโมสรเสียก่อน

นัก ข่าวหรือน้องคนนั้นไปถามดูซิว่าสนใจไหม
ก็ได้รับการแจ้งมาว่าพร้อมและอยากจะมาทำหน้าที่นี้
ผมก็บอกว่าถ้าสนใจก็ให้ส่งโปรไฟล์มา
ส่วนเรื่องของการประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ
ในชุดแรกจำนวนห้าสิบคน
ก็จะมีการส่งภายในวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้นะครับ
ประกาศออกมาก่อนที่สมาคมเนี่ยก็จะมีการประกาศรายชื่อเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อม

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมแล้วก็จะมีการลงอุ่นเครื่อง สอง นัด
ส่วนเรื่องของทีมโค้ชครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้มอบหมายให้ใครเป็นพิเศษนะครับ

และในอนาคตก็มีโอกาสที่จะมีโค้ชมาร่วมงานเพิ่มเติมด้วย
ส่วนผู้เล่นที่จะติดทีมชุดนี้เบื้องต้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าต้องรอสรุปรายชื่อกับทีมงานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้เชียร์กันสุดใจเลยครับ
กันยายนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ